ช่วงตลอดตลาด

ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชม

ไปดูราคาสินค้ากันหน่อยค่ะ

หมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองค่ะ

เห็ดฟาง หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
นางฟ้าสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม